กลับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพค่ะ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ
ที่ตลอดระยะเวลาสองวันที่ผ่านมาได้ มีข้อสังเกต
แล้วก็มีข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์กับกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ส่วนในวันนี้มีบางประเด็นที่ฉันเองจะขอมาตอบคำถาม
ในบางประเด็นที่เพื่อนสมาชิกอาจจะมีข้อติดใจนะคะ
ก่อนอื่นจะเริ่มจากในเรื่องของพรบการศึกษาก่อนค่ะ
ก็ปัจจุบันนี้นะคะเราได้ในเรื่องของการศึกษานั้น
เราได้ใช้พรบ เดิมซึ่งเป็นพรบปัจจุบันนี้

แต่ก็ต้องเข้าใจว่าในขณะนี้มันไม่ว่าจะสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไป
อย่างรวดเร็วนะคะ นับจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงบัดนี้
ก็นับเป็นเวลาเกือบกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นที่เป็นนโยบายเร่งด่วนของทางรัฐบาล
ก็คือการได้มีการจัดร่างพรบปฏิรูปการศึกษาขึ้นค่ะ
การจัดตั้งพรบการศึกษาขึ้นนั้นมีที่มาคือว่า
ร่างพรบนี้เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ในมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด จนะคะ ซึ่งให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาเป็นอย่างมาก
และถือว่าพรบฉบับร่างพรบฉบับนี้ถือว่าเป็นธรรมนูญการศึกษา
และเหมือนเป็นกฎหมายกลางของการศึกษาที่จะต้องควบคุมการศึกษาทั้งระบบในประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นเอกชนตลอดจนภาครัฐบาลและทุกภาคส่วนในเรื่องของการศึกษาค่ะ
ท่านสมาชิกอาจจะมีความสงสัยว่าในพรบการศึกษา ร่างนี้นั้นมีความแตกต่างอย่างไร กับร่างปัจจุบันนี้นะคะ
ร่าง ที่ได้รัฐบาลได้มีการนำเสนอนั้นถือว่าเป็นร่างที่ เป็นจุดเปลี่ยนหลายๆเรื่อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกระบวนการการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน
ตามที่ฉันได้บอกมาว่าวันนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยบนพื้นฐานองค์ความรู้เดิม
แต่การที่จะนำองค์ความรู้นั้นเนี่ยมาปรับใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันเด็กหรือผู้เรียน
จำเป็นที่จะต้องมีสมรรถนะในการที่จะเอาองค์ความรู้ต่างมาปรับใช้
กับการ ใช้ในชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปมีความยืดหยุ่นมีการคิดวิเคราะห์ในมุมมองที่แตกต่างได้
มีความคิดรอบด้านและมีวิจารณญาณ และสามารถนำความรู้เนี่ยมาใช้ในการพัฒนาทักษะชีวิต
ซึ่งในการพัฒนาหลักสูตรต่างๆเหล่านี้ในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ตรงนี้เนี่ย
เด็กจำเป็นต้องมีสมรรถนะ ซึ่งก็จะต้องสอดคล้องกับว่าเมื่อเด็กต้องมีสมรรถนะ หลักสูตรต้องเปลี่ยนแปลงไป
นั้นกระบวนการสอนต้องเปลี่ยนแปลงไปจึงพรบนี้จึงมีการกำหนดให้ความสำคัญในเรื่องของสถานศึกษา
จะต้องมีการพัฒนาหลักสูตรที่สอดรับกับหลักสูตรฐานสมรรถนะ ตลอดจนพรบนี้นะคะ
ร่างพรบนี้ถือว่าเป็นร่างพรบที่มุ่งเน้นที่จะพัฒนาครูให้มีคุณภาพและมีจิตวิญญาณความเป็นครูค่ะ
ในประเด็นอีกประเด็นหนึ่งของพรบนี้ก็จะเป็นเรื่องของในเรื่องของความอิสระ
อย่างเช่นที่ดิฉันได้กล่าวมาว่าการเรียนรู้นั้นมีหลากหลายรูปแบบ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในยุคปัจจุบันที่พวกเราเองก็คงจะได้มีโอกาส
ที่ท่านสมาชิกก็คงจะได้มีโอกาสได้เห็นเยาวชนของเราได้มีองค์ความรู้ในทางในในหลากหลายรูปแบบนะคะ
ในเรื่องของการศึกษานะในเรื่องของการศึกษาต้องมีความยืดหยุ่นและมีอิสระทางด้านวิชาการ แล้วก็ในเรื่องของการบริหารบุคคล แล้วก็การบริหารงาน
ซึ่งในร่างพรบนี้นะคะได้มีการจัดตั้ง ให้มีคณะกรรมการนโยบายการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่ต้องการที่จะเน้นให้สถานศึกษามีเอกภาพโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วก็เพื่อให้เกิดการบูรณาการในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา
ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของขั้นตอนในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติ ปฏิรูปการศึกษาในฉบับนี้นะคะ
ก็ที่มาก็คือว่าได้มีการร่างของรัฐบาลนะคะแล้วก็ได้มีการร่วมแนวคิดกับภาคประชาชน
รัฐบาลเองได้ให้ความสำคัญแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่า ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จะสามารถ นำมาสู่การปฏิบัติได้
ก็ต้องมีการส่วนร่วมของภาคประชาชนเป็นหลัก
โดยรัฐธรรมนูญเองก็ได้กำหนดไว้ในมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะว่า การรับฟังความคิดเห็นและการตามประชาวิจารณ์นั้นเป็นถึงจำเป็น
แล้วก็ได้มีการทำมาถึงจนที่สุดของรูปแบบของการการประชาวิจารณ์แล้ว
ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเองได้ ได้รับความกังวลจากเพื่อนๆครูเครือข่ายครูและก็บุคลากรทางการศึกษา
ถึงบางประเด็นที่อยู่ใน พรบร่างการศึกษานี้
ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการก็ได้นำข้อกังวลนี้ไปปรึกษากับ ท่านรองนายกวิษณุเครืองามขออนุญาตที่จะเอ่ยนามนะคะ
ท่านก็ได้นำเรื่องประเด็นที่มีความกังวลนี้เนี่ยเข้าสู่คณะรัฐมนตรีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ท่านนายกเองให้ความสำคัญกับบุคลากรทางการศึกษา
จึงได้นำประเด็นสามประเด็นนี้เข้าให้ ชี้แจงให้กฤษฎีกาเนี่ยนำไปปรับแก้ภายในเจ็ดวัน
ซึ่งประเด็นสามประเด็นที่ได้ที่ที่เอ่อที่มีความกังวลกันนะคะก็คือ
หนึ่งก็คือได้มีการกำหนดให้มีการกำหนดวิชาชีพครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงลงในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
สอง ให้แก้ไขใบรับรองความเป็นครู ให้เป็นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
สาม แก้ไขหัวหน้าสถานศึกษาเป็นผู้บริหารสถานศึกษา ในสามประเด็นนี้ ได้ผ่านมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ในขั้นตอนต่อไปก็จะได้นำร่างพรบการศึกษาฉบับสำคัญอันนี้เข้าสู่ขั้นตอนของในระบบรัฐสภาต่อไปก็คงจะฝากท่านสมาชิกได้พิจารณาต่อไปนะคะ
ในอีกบางประเด็นที่เกี่ยวข้องที่ท่านบางท่านสมาชิกบางที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเนี่ยได้ให้ความเป็นห่วงก็ในเรื่องของคุณภาพการศึกษา ก็คงจะตอบกับที่ดิฉันได้พูดมาในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาแล้วค่ะว่า
ในเมื่อสังคมเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยการศึกษาเราจะเปลี่ยนไปแบบไหนเพราะฉะนั้นขณะนี้ทางกระทรวงเองได้จัดตั้งคณะกรรมการการอำนวยการปรับปรุงหลักสูตรอยู่นะคะซึ่งก็ได้มีการดำเนินงานต่อเนื่องมาแล้วก็พยายามที่จะเร่งรัดปรับปรุงให้เสร็จแล้วทันแล้วก็ใช้ได้จริงในเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน้านี้นะคะซึ่งถึงแม้ว่าขณะนี้เนี่ยเราอยู่ในกระบวนการ
ก็ขอให้ ทุกท่านได้สบายใจว่าใน หลักสูตร ที่กระทรวงได้มีการพัฒนาเนี่ยเราจะเน้นองค์ความรู้องค์ความรู้ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งไปไหนองค์ความรู้ยังเป็นองค์ความรู้เดิมแต่วิธีการ ของคุณครูในการที่จะสอนหรือในการที่จะให้เด็กเข้าถึงในเรื่องของในองค์ความรู้นั้นจะเปลี่ยนแปลงไปโดยอาจจะได้นำสิ่งรอบตัวของเรามาเปลี่ยนปรับใช้ให้เด็กได้เห็นภาพจริงมาก

ยิ่งขึ้นซึ่งขณะนี้ก็มอบให้สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ออกแบบระบบ แล้วก็ระเบียบนะคะกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้มีความคล่องตัวในการบริหารจัดการขึ้นค่ะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คงจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่า โรงเรียนเนี่ยก็เปรียบบ้านหลังที่สองของ ผู้เรียนนะคะก็เป็น

ยืน เราได้มีการตั้งศูนย์ที่เรียกว่า Safety Center ขึ้นมา ซึ่งเป็นศูนย์ที่ เน้นในเรื่องของสามปนะคะ ป้องกันปลูกฝังและปราบปราม แล้วก็จะมีการให้แต่ละโรงเรียนเนี่ยได้ประเมินความเสี่ยงในเรื่องของว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีความเสี่ยงหรือมีความมีความมีสภาพในเรื่องของความปลอดภัยเป็นแบบ
ใดในของแต่ละโรงเรียนของของของของของแต่ละโรงเรียนเองเพื่อลง ซึ่งจะทำให้กระทรวงเนี่ยสามารถที่จะประเมินในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็จัดทำเกณฑ์ประเมินแล้วก็มาตรฐานในการที่จะไปดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับ แต่ละโรงเรียนได้อันนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็คงจะได้มีโอกาสมาชี้แจงในให้กับประชาชนในโอกาสต่อไปค่ะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นที่ท่าน

ภายใต้งบประมาณที่เราอาจจะถูกลดลง กระทรวงศึกษาก็ยังจะคงเน้นมุ่งเน้นในเรื่องของคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ เราก็พยายามที่จะลดภาระอะไรที่ไม่จำเป็นตลอดจนการนำเทคโนโลยีในเรื่องของการบริหารจัดการในระบบการศึกษา เช่นการพัฒนาครู และก็บุคลากรทางศึกษาออนไลน์มากขึ้น เพื่อเป็นการลดภาระ ในเรื่องของงบประมาณค่ะ
ที่ท่านสมาชิกให้ความเป็นห่วงนะคะก็คือในเรื่องของการจัดงบประมาณที่อาจจะมีความกังวลว่ากระจุกตัวอยู่ในบางโรงเรียนหรือไม่ ขอเรียนค่ะว่า โครงการของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้แถลงไว้ ข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของการยกระดับคุณภาพโรงเรียนประจำตำบล ซึ่งก็ถือว่าเป็น
นะคะ ต้องยอมรับค่ะว่าโรงเรียนในภายใต้ของงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการที่เรามีอยู่จำกัด ซึ่ง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณที่เราได้มาเนี่ยอยู่ในหมวดของบุคลากร เรามีงบประมาณในบริหารซึ่งจำกัดนะคะ ตลอดจนที่เรามีโรงเรียนในสังกัดเฉพาะสพทเนี่ย ที่เฉพาะประมาณ สามหมื่น โรงเรียน ใน สามหมื่น โรงเรียนเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นโรงเรียนที่มีขนาดเล็ก มีเด็ก ที่มี
ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนต่อโรงเรียน ซึ่งก็อาจจะเกิดผลมาจากการที่ประชากรการเกิดลดลงนั่นเองนะคะ แต่การที่เราในขณะที่เรามีงบประมาณจำกัด แต่การจะจัดสรรงบประมาณที่จะดูแลใน สามหมื่น โรงเรียนให้ได้มีความเป็นโรงเรียนดีเด่นพร้อมกันทั้งหมดนั้น ก็คงจะเป็นไปด้วยความยากลำบากในสถานการณ์อันรวดเร็ว เพราะฉะนั้นโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ รัฐบาลจึงได้มุ่งเน้นให้ได้มี

ให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็ขอเน้นว่า งบประมาณที่เราได้กระทรวงศึกษาได้จัดสรรไปนั้นก็ถือว่าได้ลงไปดูแลให้ทุกท่านได้มั่นใจว่าได้ลงไปดูแลสถานศึกษาอย่างทั่วถึง
อีกประเด็นหนึ่งก็คงเป็น เป็นประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นความห่วงใยหลายๆท่านในท่านสมาชิกแล้วก็สังคมก็คือใน
เรื่องของการเรียนในสถานการณ์โควิดนะคะก็ต้องเรียนค่ะว่าในสถานการณ์โควิดเช่นนี้
กระทรวงศึกษาพยายามที่จะหาแนวทางในการเรียนรู้ว่าต่อให้มีสถานการณ์โควิดก็ไม่ได้หยุดยั้ง
กระบวนการการเรียนรู้ของเด็กได้ เพราะเราจึงมีการออกแบบรูปแบบของการเรียนรู้
ไว้เป็นรูปแบบ ห้า รูปแบบนะคะ ซึ่งท่านสมาชิกอาจจะได้เคยติดตามมาฟังส่วนแล้ว
การที่มีห้ารูปแบบเช่นนี้เพื่อว่าที่ผู้ปกครองอาจจะมีความกังวลว่าเมื่อไหร่จะเปิดเทอมและจะกล้าส่งลูกไปไหม
ไม่ว่าจะเปิดเทอมวันที่สิบสี่หรือวันที่หนึ่งก็ตามแต่ว่ารูปแบบของการเรียนรู้ของเราลืม
ว่าหลังวันที่ สิบสี่ มิถุนาสถานการณ์โควิดอาจจะยังเป็นที่กังวลของสังคม
แต่ก็อยากให้ทุกท่านได้เชื่อมั่นว่ารูปแบบการเรียนการศึกษาที่เราได้จัดหลากหลายรูปแบบ
ก็จะสามารถที่จะช่วยให้บุตรหลานของเราเนี่ยไม่ได้หยุดกระบวนการเรียนรู้นะคะ
โดย โดยที่ในการ ออกแบบในการเรียนรู้เนี่ยในการจัดรูปแบบในการเรียนรู้เนี่ย
โรงเรียนนั้นเราสามารถที่จะมีการ
เรียนทำกระบวนการเรียนการสอนได้มากกว่าหนึ่งรูปแบบนะคะ
อย่างเช่นว่าโรงเรียน ที่อยู่ห่างไกล
ไม่ได้โรงเรียนที่มีความพร้อมเช่นไร เช่นโรงเรียนบางโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กอยู่ห่างไกล
ก็อาจจะสามารถเรียนโรงเรียนตามปกติได้ หรือบางโรงเรียนที่ เอ่อ
สามารถที่จะมี เครื่องมืออุปกรณ์ต่าง
สามารถเรียนออนไลน์ ส่วนโรงเรียน ซึ่งผ่านอินเทอร์เน็ต
ส่วนโรงเรียนที่อาจจะ เด็กๆอาจจะไม่ได้มีคอมพิวเตอร์
แต่ว่าที่บ้านดิฉันก็เชื่อว่าทุกคนที่บ้านเรามีทีวีแน่นอนนะคะ
เราก็มีการเรียนผ่านระบบที่เรียกว่า on air
ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ ที่ได้รับความอนุเคราะห์นะคะ
จากมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะซึ่งการเรียนระบบนี้เนี่ย
เชื่อมั่นว่า เด็กๆจะสามารถถึงแม้ว่าจะไม่มี device
ก็จะก็จะมีแบบเรียนแบบฝึกหัดแบบเรียนเนี่ย
นำไปที่บ้านนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูผ่าน ดี แอล ที วี
ซึ่ง รัฐบาลได้จัดไว้ทั้งหมด สิบสอง สิบสอง ช่องทีวีดิจิทัลนะคะ
ซึ่งก็ได้มีการจัด ไปตั้งแต่ได้เริ่มเปิด ลันตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะแล้วก็ วันหนึ่งก็จะมีการ
เรียกว่าเปิดรีรันสามรอบทั้งเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้น
ก็ได้ให้ขอให้ทุกท่านได้มั่นใจว่า เรามีรูปแบบการเรียนรู้หลายรูปแบบ
ที่ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดยังจะเป็นเช่นนี้ ก็เชื่อว่าสามารถที่จะจัดกระบวนการเรียนรู้ได้ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คงจะเป็นในเรื่องของ เอ่อกิจ อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของการเตรียมคุณครู
หลายๆท่านก็บอกว่าเราพูดถึงมีการเรียนรู้ออนไลน์ด้วย ทางกระทรวงได้มีการ พัฒนาครูหรือได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างไร
ก็โรงเรียนนะคะทางกระทรวงศึกษาเองเนี่ยเราได้มีการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาครูเนี่ย
ตั้งแต่ ปลายเดือนพฤษภาตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาจนถึงสิ้นเดือนนะคะ
ในในรูปของ โอ เบค Channel ในการสอนเทคนิคการเรียนการสอนออนไลน์ แล้วก็เราก็ได้มีการพัฒนาไม่ใช่เฉพาะครูเท่านั้น
เราได้มีการเว็บไซต์ครูพร้อม ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้ภาคประชาชน
คุณครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยได้เข้าไป เรียนรู้ในรูปแบบของข้อมูลข่าวสาร
ในรูปแบบของกิจกรรมที่มีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งไม่ได้เป็นการบังคับนะคะ
แต่ว่าก็เป็น หลักหรือข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์
ที่กระทรวงได้คัดสรรเข้ามาไว้เป็นเว็บกลางเพื่อให้ประชาชน
ผู้ปกครองนักเรียน ได้จัดสรรแล้วก็ได้เข้ามาใช้ประโยชน์
แล้วก็คุณครูบุคลากรทางการศึกษาได้มาใช้ประโยชน์จากเส้นทางนี้ค่ะ
ในส่วนของ ทักษะในด้านของเทคโนโลยีดิจิทัลของคุณครูนะคะ
กระทรวงก็ได้ตระหนักถึงในเรื่องนี้ดีแล้วก็จากสถานการณ์โควิด
ซึ่งเกิดมาขึ้นในเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เราได้มีกระบวนการ
คุณครูเองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมระดับหนึ่งแล้วในสถานการณ์ปีนี้
กระทรวงได้ตระหนักถึงการจัดการเรียนการสอนในสภาพของสังคมดิจิทัลนะคะ
จึงได้มีการดำเนินการพัฒนาคุณครูในทุกสังกัด เพื่อสามารถใช้ดิจิทัลในการเรียนการสอน
ได้เป็นรูปธรรมผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม ที่มีหลากหลายรูปแบบ
ในส่วนสุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ท่านสมาชิกนะคะ
ได้มั่นใจว่าในเรื่องของการเตรียมพร้อมของการเปิดเทอมนะคะ
กระทรวงศึกษาเนี่ยได้ ให้มีมาตรการทุกสถานที่นะคะ
ให้มีความปลอดภัยในเรื่องของสถานการณ์โควิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำความสะอาดทุกจุดนะคะ
การตรวจอุณหภูมิ ตลอดจน การดำเนินการเมื่อมีเหตุเกิดนะคะ
แล้วเราก็มีวอลูมภายใต้ของกระทรวงศึกษาในการที่จะให้ความช่วยเหลือ
สนับสนุน การเรียนการเรียนการสอนผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนซึ่งเป็นวอลลุ่มกลางอยู่ในกระทรวง
ในการที่จะแก้ไขปัญหาและมอนิเตอร์ระหว่างเอ่อ
การเรียนการสอนในช่วงโควิดนี้ด้วยค่ะ ในเบื้องต้นนี้ก็คงคงใช้เวลา
สั้นเพียงเท่านี้ในการที่จะตอบประเด็น ของท่านสมาชิกในเบื้องต้นก่อนนะคะ